เอามือทาบอกใจคอไม่ค่อยดีเลย

ยังยังไม่คิดจบความสัมพันธ์ในครั้งนี้

พักนี้เนี่ยไม่ค่อยมีเวลาให้กัน

แต่ว่าไม่ใช่เรื่องที่จะทำให้ทั้งคู่งอนกันนะคะ
พร้อมกับยืนยันว่าตอนนี้ความสัมพันธ์
ยังประคับประคองได้อยู่
หามันก็ต้องมีอยู่แล้ว

แต่ยังรอดอยู่

ไม่เคยใช้คำนั้น
เลาะกับหมากหรือเปล่า
ตัดพี่หมากออกไปเลยค่ะเรื่องนี้ไม่ไม่เกี่ยวเลยค่ะเป็น
เป็นเรื่องของเป็นเรื่องส่วนตัวของเรา
ไม่อยากพูดถึงแล้วค่ะมันผ่านมาแล้ว
คู่นี้เนี่ยผ่านไปยังไม่หมด
มีแววออกมาเหมือนกันกรณีของยายาอุรัสยากับณเดชนคุกิมิยะ

แต่ว่าก็ต้องถามสาวคิมก่อนเพราะว่ายังไม่เจอทั้งคู่ไง
คิมบอกว่าเรื่องส่วนตัวไปถามทั้งคู่เอาเอง

ค่ะ จริงได้ถามยาย่าไหมคะ ไม่ไม่ค่ะ

จริงคู่เขามีข่าวเยอะแอบเป็นห่วงไหม ไม่ค่ะเอาตัวเองให้รอดก่อน
แรงเอาตัวเองให้รอดก่อน

คือตอบแทนเพื่อนไม่ได้หรอกเพราะว่าคู่ของตัวเองตอนนี้ก็นะ
อย่างที่บอกไปว่ายังประคับประคองกันอยู่

เพราะว่าแฟนคลับเขาเชียร์หนักมาก

แต่ก็ไม่รู้ว่าต่อไปจะเป็นยังไงกันต่อเนาะ